ของศพผู้เสียชีวิตที่เจอที่คลองด้านหลังวัดกระจับพินิษฐ์
ในพื้นที่แขวงบุคโลเขตธนบุรีกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปตามให้นะครับเพราะว่าชาวบ้านบอกว่ามันเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
นี่ฮะเพจเฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าวสองโพสต์เอาไว้นะครับเป็นภาพของกู้ภัยกับชาวบ้าน
ช่วยกันนำศพผู้ชายอายุสักสี่สิบปีขึ้นมาจากน้ำนะครับหลังพบลอยขึ้นอืดคว่ำหน้าอยู่ในคลองสำเร
ด้านหลังวัดกระจับพินิษฐ์ย่านฝั่งธนกรุงเทพนะฮะเขตธนบุรีคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าชาวบ้านลือหึงเชื่อเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน
หลังจากเจอศพลอยอืดในคลองหลังวัดกระจับจุดนี้มีศพลอยขึ้นมาบ่อยๆนะฮะกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นใครนะครับ
แล้วก็มีข้อความเขียนเพิ่มเติมบอกว่าไทยรัฐทีวีต้องไปแล้วล่ะ ขอกราฟิกผีด้วยนะ
นี่มีขอกราฟิกผีด้วยนะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปที่ชุมชนหลังวัดกระจับนะครับอยู่ติดกับคลองสำเรนะครับจุดเจอศพนะฮะ
ก็ไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเอ๊ะมันจะใช่อาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
หรือว่ามันก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ว่าการเสียชีวิตจากจุดอื่นแล้วลอยมาแถวนี้
นะครับ นางจำเนียนโสมสำราญหรือว่าป้าแดงครับ
ป้าแดงชาวบ้านแถวนี้อายุหกสิบสี่ปีนะครับ
เป็นแม่ค้าขายของหน้าโรงเรียนวัดกระจับ
บอกว่าเมื่อวานนี้มีผู้ปกครองมารอรับลูกหลังเลิกเรียน
เห็นตัวเงินตัวทองมันกำลังกัดแทะตุ๊กตายางที่คว่ำหน้าอยู่ในคลอง
แล้วก็ไหว้วนไปวนมา
แต่พอไปดูกันใกล้เนี่ยมันไม่ใช่ตุ๊กตายางแล้วนะ
มันเป็นศพนะฮะก็เลยโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
หนูเห็นหนูเห็นตัวเงินตัวทองไปแทะแล้วมันศพมันหมุนหมุน
ก็เราก็เลยว่าง ก็ชวนเพื่อนมาดู ว่า ดูกันสักพักนึงตุ๊กตาไม่ใช่
ศพแน่เพราะนอนปั้มหน้า แล้วมีผมมีเสื้อยืดสีดำ ลายภาษาอังกฤษ
ก็เลยไปบอกครูที่ยืนอยู่หน้าโรงเรียนบอกโทรจอสอร้อยให้หน่อย
แต่เมื่อวานดีนะไม่มีขยะเลยน้ำใสไม่มีขยะลอยแบบนี้นะ
ถ้ามีขยะต้องเอาไม้ไปเขียนี่ไม่มีอะไร
แล้วจะไหลลงมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มีทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จากนั้นคลองจะหักไปทางทิศตะวันออกแล้วไหลออกแม่น้ำเจ้าพระยา
ตลอดลำคลองกว้างประมาณหกถึงสิบห้าเมตร

เคยมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายเร่ร่อนอายุสามสิบแปด
เดินดมกาวแล้วก็พลัดตกคลองจมน้ำเสียชีวิต
ต่อมาปีห้าสี่เด็กชายวัยเจ็ดขวบวิ่งเล่นอยู่ที่ทางเดินริมคลองสำเหล
แล้วพลัดตกคลองก็เสียชีวิต
แล้วก็มีเมื่อวานนี้นี่แหละนะอยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ไหลมาหรือว่ายังไงเนี่ยฮะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตในคลอง
ก็เลยสังเกตว่าทุกสิบปีจะมีหนึ่งศพหรือเปล่า
มาห้าสี่ปีนี้คือหกสี่นะฮะปีนี้คือหกสี่
แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับไหม
อย่างสองศพแรกสี่สี่ห้าสี่เขาพัดตกคลองก็จมน้ำเสียชีวิต
ก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าศพนี้เนี่ยไม่รู้ต้องรอการตรวจสอบ
ลุงสมนึกชาวบ้านที่มานั่งเล่นอยู่ที่วัดบ่อยนะฮะ
ลุงสมนึกบอกกับเราว่าอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี
ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกนะครับ
แต่เพื่อนที่เคยอยู่ที่นี่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าในอดีตเนี่ย
มีวัยรุ่นสามสี่คนมาจับกลุ่มเล่นอยู่ริมคลอง
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงพบค่ำลักษณะจะแบบนี้ค่ำ
นี่นะฮะช่วงพบค่ำนะฮะแถวนี้นะฮะคลองหลังวัดนะครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงกลางคืนเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นก็มาจับกลุ่มนั่งเล่นอยู่แถวนี้
แล้วเดินข้ามไปมาบนคานสะพานข้ามคลองสำเรนะครับ
ขณะนั่งเล่นแล้วก็ยืนกันอยู่บนสะพานนะฮะบนคานตรงเนี้ย
เเงาสีดำคล้ายคนลอยอยู่ใต้น้ำแบบนี้เลย
เพ่งมองลงไปเนี่ยถึงกับวูบนะฮะพลัดตกในคลองแล้วเสียชีวิตเลยนะฮะ
อันนี้เพื่อนลุงสมนึกเขาเล่าให้ฟังนะ
ชาวบ้านบางคนเนี่ยก็เลยเชื่อว่านี่เป็นเรื่องของอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนแน่
แต่มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนก็ได้
วูบลงไปอาจจะเป็นโรคประจำตัวก็ได้หน้ามืดก็ได้
แล้วก็เป็นเพื่อนเล่าต่อกันมาด้วย
เขาไปนั่งตรงคานนั้นใช่ไหมคานสะพานที่ข้ามอะ
มันเป็นคานที่ไม่มีอะไรเกาะใช่ไหมล่ะเป็นคานนั่งอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วเวลามันมันลุกมาแล้วมันเห็นเหมือนกับมีเงาอะ
วิ่งเอาตัวเองนี่แหละ วิ่งเอาตัวเองเหมือนกับว่าอยากจะตกลงไปเออ
ไม่แน่อาจจะเป็นไปได้
เห็นเงาตัวเองอะไรตัวเองในน้ำน้ำก็ต้องเห็นเงาอยู่แล้ว นั่นแหละ
อย่างหนึ่งเห็นเงาสองไม่มีอะไรทรงตัวเห็นไหม
แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะตกไป และตกไปพอดีคนมีความดันด้วยก็เรียบร้อยไปเลยไง
ชาวบ้านอีกคนนึงนะครับชื่อนางวารีนะฮะ อาศัยอยู่ที่ชุมชนริมคลองสำเรนะครับ
บอกว่าอยู่ที่นี่หลังวัดกระจับมาเกือบสิบปี ไม่เคยได้ยินเรื่องราวอาถรรพ์สิ่งลี้ลับตัวตายตัวแทนนะ
ไม่น่าใช่ค่ะส่วนมากมันน่าจะเป็นมาจากอุบัติเหตุมากกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับพวกเรื่องลี้ลับอะไร
พวกแนว แล้วก็ตรงนี้เองก็ไม่ได้มีความเปลี่ยวหรืออะไร ไม่
ลงพื้นที่ไปเนี่ยคุยกับพระเลยดีกว่าถามท่านเจ้าอาวาสเลย
รุณาเล่าให้เราฟังบอกว่าโยมเรื่องราวอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน
พวกนี้เนี่ยมันเรื่องเล่าปากต่อปาก
อัตมาเนี่ยบวชอยู่เนี่ยจำพรรษาที่วัดเนี่ยสี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยเจอเรื่องราวอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน
สิ่งลี้ลับผีสางอะไรเลย
ค่ะ อ่ามันก็หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คนพลัดตกน้ำก็เสียชีวิต นะคะ

ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดว่าเกิดจากอะไร

นี่ค่ะเราก็ไปตามให้นะคะ
ภาพกราฟิกเราก็มีให้จริงนะคะ